ดีไม่รู้จะเจอผีหรือจะเจอใครนะคะ นี่แหละค่ะได้เลิกบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์
กำกับและเหล่านักแสดงนำโดยพระเอกสุดหล่ออย่างสนยุคและซูริสุสันนาค่ะ
รวมไปถึงเหล่าทีมงานมาบวงสวงเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
เห็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะจะถ่ายทอดเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นกับสนและก็ซูริอย่างไม่คาดคิด
แฟนหนังไทยรอชมกันได้มิถุนายนปีหน้าหลอนแน่นอนค่ะ

ซึ่งผมคิดว่าไม่ค่อยมีหนังไทยทำแบบนี้
ไม่เคยเล่นหนังค่ะก็เคยอยากลองอยู่แล้วเพราะมีความเรียลความอะไรแบบนี้
แล้วก็จริงเป็นคนกลัวผีมาก ก็น่าจะแสดงออกมาได้โอเค
นักแสดงหน้าใหม่นางเอกหน้าใหม่คนสวยสุรินี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่แจ้งเกิดจากละครเรื่องบุพเพสันนิ
ใช่แล้วก็แจ้งเกิดจากบทบาทคนใช้ที่เห็นแค่แบบฉากสองฉากเอง
แต่ว่าแจ้งเกิดตอนนี้กลายเป็นนางเอกแล้วนะก็ต้องรอติดตามดูนะคะว่าละครเรื่องแรกที่เธอรับบทเป็นนางเอกเนี่ยจะปังแค่ไหนนะใช่ค่ะ